นะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะมีเหตุกราดยิงเกิดขึ้นนะครับ
เสียงปืนที่ดังขึ้นเนี่ยช่วง สิบหกนาฬิกากว่าๆนะครับจากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาทีตามเวลาในกล้องวงจรปิด
ตำรวจที่เข้าไประงับเหตุในห้างเนี่ยสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้
และอายุเพียงแค่สิบสี่เป็นเด็กชายอายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้น

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุหน่อยนะครับ

ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะฮะตำรวจสามารถควบคุมตัว
ผู้ชายคนนี้นะฮะซึ่งเป็นเด็กชายอายุแค่สิบสี่ปีนะครับ
ตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ยตรงจุดที่เขาไป
หลบซ่อนตัวอยู่เขาก็หันหลังให้เจ้าหน้าที่ชูมือขึ้นสองมือแล้วก็คุกเข่าลงนะครับ
ตำรวจก็ยังไม่กล้าผลีผลามเข้าไปนะฮะก็กล่าวว่าจะเอาให้แน่ใจก่อนว่า
อยู่คนเดียวหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะฮะ สุดท้ายก็นี่ฮะจังหวะที่จะเข้าไปก็เลยใช้วิธี
กระจกแล้วก็ เข้าไปควบคุมตัวคนก่อเหตุนะครับ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เข้ามาช่วยสนับสนุนนะฮะ
ตำรวจสองนายเข้ามาก่อนตรงนี้ แล้วก็คุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้
คือหลังจากที่สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้เนี่ย
ซึ่งก่อเหตุกราดยิงในห้างเนี่ยเสียชีวิตไปสามนะครับ บาดเจ็บไม่ต่ำกว่าห้าคนตัวเลข
ณขณะนี้นะฮะ คนก่อเหตุเขาบอก คือเขาพูดเหมือนกับเขาหลอนนะ
เขาบอกมีคนสั่งให้ทำเพราะมีคนจะทำร้าย
แล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าพี่มันอยู่นู่นพี่เห็นไหม
จนตอนนั้นตำรวจก็ต้องพูดปลอบใจนะฮะเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ก่อน
บอกว่าปลอดภัยแล้วนะครับ ซึ่ง นี่ตรงนี้นะฮะ ท่านผู้ชมครับ
มีภาพจาก กล้องวงจรปิดนะครับที่จับภาพเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาที
ที่ผ่านมาที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ นี่นะฮะเหมือนที่ท่านดูไปนะครับ
จากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวไปนะฮะเพื่อสอบสวนถึงแรงจูงใจ
แล้วก็ดำเนินคดี ตอนนั้นก็คุมตัวอยู่ในห้างนั่นแหละ
รวมทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ก็เดินทางเข้ามาสอบปากคำผู้ก่อเหตุด้วย
แล้วก็ไปลำเลียงประชาชน ที่ไปหลบอยู่ตามมุมต่างเนี่ยออกมาด้านนอกห้าง
โดยมีตำรวจคอยดูแลความปลอดภัย ให้อย่างใกล้ชิดนะครับ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ประมาณสักสี่โมงเสร็จนะคะ
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้ห้าโมงเสร็จก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้
คือคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ต้องบอกเลยว่ามันมีสามประเด็นสำคัญที่สังคมรอฟังนะคะ
หนึ่งก็คือปัจจัยในตัวผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุก่อเหตุเพราะสาเหตุอะไร
ปัจจัยที่สองก็คือการเข้าถึงอาวุธปืน
ปัจจัยที่สามคือ ความปลอดภัยในพื้นที่สาธารณะ ในห้างสรรพสินค้า
มันมีหลายเหตุการณ์นะคะที่นำอาวุธปืนเข้าไปภายในห้าง

ทีนี้เหตุการณ์นี้จะสามารถใช้คำว่ากราดยิงได้หรือไม่

อยู่ภายในห้างสรรพสินค้าสยามภารกร

บันทึกเอาไว้แล้วก็จะได้ยินเสียงปืนลองดูนะคะ
เสียงปืนสี่นัดค่ะ
แต่ก็เว้นระยะห่าง

ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือ

เสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไรกันแน่
เพราะว่าการรายงานข่าวตอนต้นเลย

ได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืน

สุดท้ายก็รู้แล้วว่าเป็นเสียงปืนจริง

ในช่วงแรกไม่แน่ใจว่าเสียงอะไร

พอมั่นใจว่านี่คือเสียงปืน

ต่างก็พยายามที่จะหาที่ที่ปลอดภัย

ทุกคนก็พยายามที่จะวิ่งออกไป

แล้วก็วิ่งออกจากห้างนะคะ

อีกมุมหนึ่งที่ถ่ายไปที่หน้าห้างนะครับ

ซึ่งตอนนั้นคนก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันมาจากส่วนไหนของห้าง นะ ค่ะ มีคนยิงกันมึง นี่จังหวะตรงนี้
คลิปนี้เป็นคลิปที่ มีคนยิงกันมึง

ก็ฟังแล้วคงบอกมีเสียงปืนแน่บอก

หลังสิ้นเสียงปืนนะครับทุกผู้ชมครับทุกมุมของห้างนะครับ
ประชาชนที่อยู่ในห้าง ตอนนั้นก็พากันวิ่ง หาที่ปลอดภัยก่อน
หาที่หลบซ่อนตัวหรือไม่ก็วิ่งออกจากห้างก่อนนะครับ
บางคนมีลูกตัวเล็กมาด้วยนะฮะ อุ้มลูกวิ่งหนีก็มี
จังหวะตรงนี้นะฮะ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ในขณะนั้นบอกว่า
เท่าที่ได้ยินเนี่ยเสียงปืนมันดังขึ้นเหมือนกับมาจากชั้นเอ็ม
ของห้าง โทษนะครับจุดเกิดเหตุอยู่ไหนเอ่ย อะไรนะฮะ ชั้น เอ็ม ใครมันยิงอะไรยังไงกัน ชั้น เอ็ม ค่ะ ชั้น เอ็ม ค่ะ ได้ยินปั้งปั้งปั้งได้ยินปั้งแรกคิดว่าอะไรทำตกได้ยินสองปั้งทีหลังก็คือว่าน่าจะเป็นเสียงปืน โอเค แต่ตอนนั้นมันยังชุลมุนวุ่นวายอยู่นะฮะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็มาปิดกั้นพื้นที่นะครับ
แล้วก็สามารถเข้าไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
เหตุได้สำเร็จนะฮะแต่ก็มีผู้เสียชีวิตไปสามคนบาดเจ็บ
ไม่ต่ำกว่าห้าคนตัวเลขณขณะนี้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อนะผู้สื่อข่าวเราก็ยังอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ